มาดูเรื่องของคดีรถหรูกันบ้างนะคะ
แต่เรื่องที่จะส่งรถหรูให้ตรวจสอบหรือไม่นั้นตอนนี้ยังรอไว้ก่อน
แล้วก็เตรียมที่จะนัดสอบปากคำสมเด็จช่วงด้วยค่ะ
นายสุพัฒน์พจน์นิติสสธรฝ่ายกฎหมายวัดปากน้ำภาษีเจริญบอกว่า
จากกรณีที่มีกระแสข่าวสมเด็จช่วงเปลยกับคนใกล้ชิด
ว่าไม่ประสงค์ที่จะรับรถยนต์ไว้อีกแล้วไม่เป็นความจริง
ส่วนเรื่องการแสดงความบริสุทธิ์ใจเรื่องรถโบราณคันนี้
ทางวัดพร้อมที่จะทำตามทุกเงื่อนไข
ยืนยันว่าไม่มีปัญหาที่จะปฏิบัติตามขั้นตอนตามกฎหมาย
เพราะว่าที่ผ่านมาวัดปากน้ำยืนยันมาตลอด
สมเด็จช่วงครอบครองรถโดยไม่รู้ว่าเป็นรถผิดกฎหมาย

เพราะมองว่าไม่ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของสมเด็จช่วง

ทั้งๆที่สมเด็จช่วงไม่ได้กระทำความผิดค่ะ
อย่างไรก็ตามสมเด็จช่วงไม่ได้กังวลอะไรเรื่องนี้
ยังคงปฏิบัติศาสนกิจตามปกติ
ยืนยันว่าสมเด็จช่วงเข้ามาเกี่ยวข้องเพียงขั้นตอนเดียว
ก็คือการเซ็นชื่อในฐานะผู้รับโอนลอย
ส่วนขั้นตอนการจดทะเบียนและเอกสารต่างเกี่ยวกับรถ
เป็นการดำเนินการของอู่วิชาญ
ทางวัดก็พร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมือง
คดีนี้เมื่อตรวจสอบพบว่าเป็นรถผิดกฎหมาย

จะมีการลงนามคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนคดีนี้
วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
และจะขอนัดสอบปากคำสมเด็จช่วง

และการเซ็นชื่อในเอกสารการโอนรถในลำดับต่อไป